ตอนนี้ประเด็นที่ร้อนแรงไม่แพ้การเมืองก็ต้องเรื่องของศาสนาเนี่ยนะคะ
เพราะว่าสองสามวันก่อนมีประเด็นออกมาอีกแล้วล่ะ
สำหรับกรณีห้ามขายวัตถุมงคลพระเครื่องในวัดใช่ครับ
รวมถึงห้ามอวดอ้างอิทธิฤทธิแสดงปฏิหารอะไรต่าง
เพราะว่าเขาบอกว่าอยากที่จะให้คนสนใจแล้วก็ใส่ใจในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนที่แท้จริง
โอ้โหประเด็นนี้หลายคนก็ คือบางคนเขาก็สะสมกัน
บางคนก็บางคนทำเป็นคือต้องพูดได้ว่าสะเทือนเหมือนกันเอออืม
เรื่องนี้เป็นยังไงติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพเลยค่ะ
ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องที่คุณมิ้นเกริ่นไปเมื่อสักครู่ เป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจมาก
โดยเฉพาะในช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมาได้เห็นปรากฏการณ์ที่ชัดเจนว่า
พระชั้นผู้ใหญ่มีคำสั่งไปถึงพระที่เป็นชั้นปกครอง
เจ้าคณะภาคเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบล
ลงไปถึงเจ้าอาวาส แล้วก็ได้มีการขานรับ
ที่เป็นข่าวหนังสือพิมพ์มาในช่วง สามสี่ วัน
ก็ถือว่าเป็นนิติใหม่เป็นการขานรับ
ท่านลองดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์ที่ ผมได้เอามาเรียงเรียงอยู่

วัดดังที่เชียงใหม่ ยินยอมปฏิบัติตามสั่ง
ถัดมาที่วัดบ้านไร่ วัดบ้านไร่งดให้เช่าวัตถุมงคล
วัดดังอีกแห่งที่อายุทยาวัดพนันเชิงเร่งจัดโซนนิ่ง
วัดดังที่นครปฐมใครก็รู้จักวัดท่าไม้
วัดท่าไม้ไม่จำหน่ายในพระในโบสถ์
ถามไปที่เซียนพระทั้งหลาย
เซียนพระดังหนุนห้ามอวดพุทธคุณ
แล้วก็แนะออกแนวปฏิบัติ พุทธาภิเษก
แล้วก็มีข่าวว่าเรื่องนี้เชื่อจะกระทบต่อวัดสายพุทธพาณิชย์

จะเห็นว่าพระและวัดดังเนี่ย กำลังปฏิบัติตัวเข้ารูปเข้ารอย
แต่ว่าจู่เมื่อเช้าก็มีหัวข่าวนี้ออกมา
ผมคิดว่าคนก็งง
หัวข่าวบอกว่าไม่ห้ามวัดสร้างวัตถุมงคล
งดขายในโบสถ์ เป็นคำสั่งเจ้าคณะใหญ่

นายประดับโพธิกาญจนวัฒน์
โศกสำนักงานพระพุทธศาสนา

คุณประดับบอกว่าในคำสั่งไม่ได้ห้ามเรื่องการสร้างนะครับ
แต่สั่งการให้วัดไม่ควรนำวัตถุมงคล
จำหน่ายภายในพระอุโบสถ

เพื่อให้ทุกวัดได้จัดระเบียบสถานที่จำหน่ายวัตถุมงคล
ให้เกิดความเหมาะสมในพื้นที่เหมาะสม

ไม่ใช่ว่าห้ามจำหน่าย
เรื่องการติดป้ายโฆษณาอะไรต่ออะไรที่พระเขาปลดออกเนี่ย
ก็บอกอันนี้ก็ไม่ได้ห้าม
เอ๊ ตกลงว่า เรื่องนี้เป็นยังไง
เพราะดูเหมือนว่าตอนแรกนั้นจะห้ามโน่นห้ามนี่
แต่อยู่โคศกสำนักพุทธก็ออกมาบอกว่าไม่ได้ห้าม
เราจะขอพูดคุยเรื่องนี้กับคุณภัยบูลนิติตะวันหน่อยครับ

ครับสวัสดีฮะท่านอาจารย์สุภาพแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่าน
ครับตกลงจะอธิบายว่ายังไงครับเรื่องที่ว่าเนี่ย
ก็เป็นคำสั่งของในระดับเจ้าคณะใหญ่หนกลางกับหนเหนือนะครับ
ในข้อที่ห้าข้อที่หก
ซึ่งก็เป็นคำสั่งแบบ ก็ก็ดีแล้วที่ดีออกมามั่งนะฮะ
ก็ยังไม่ได้สุดไปอย่างที่ มีผู้สาธารณชนหลาย ท่านอยากจะเห็นนะ

เป็นคำสั่งเพียงแค่อย่างที่ว่าคือไม่ให้ติดป้าย
ในกรณีวัตถุเครื่องลางของขังทั้งหลาย

ส่วนก็เท่ากับหมายความว่าไม่ได้ห้ามปลุกเสกเครื่องรางของขลังนะครับ
เพียงแค่ไม่ให้โฆษณานะฮะอ๋อแล้วก็อ่า
แล้วข้อที่สองที่ห้ามจำหน่ายนั้น
ก็เป็นการอยู่ในข้อที่หก
ของคำสั่งของเจ้าคณะใหญ่หนกลางกับหนเหนือ
ก็คือให้ไม่ให้จำหน่ายเฉพาะในพระอุโบสถ
แต่ว่านอกพระอุโบสถนั้นจำหน่ายได้นะฮะ

แต่ห้ามเฉพาะภายในพระอุโบสถ

นอกจากพระอุโบสถแล้วจำหน่ายได้
ในเขตวัดอะไรอย่างนี้นะฮะ
โศกที่ออกมาพูดมันก็เป็นไปตามคำสั่งนั้นอยู่แล้ว
แต่ทั้งที่จริงแล้วอะนะฮะ
ในข้อคำสั่งเดียวกัน
ข้อที่สี่เขียนไว้อยู่แล้วว่า
จะมีการกวดขันในเรื่องของ
จะต้องอยู่ในพระธรรมวินัย นะฮะ พระภิกษุจะล่วงพระธรรมวินัยไม่ได้ แต่ว่าทางมหาเถรสมา เออนั่นสิฮะ
คมหรือคณะปกครองสงฆ์ชอบทำอะไรที่คุมเคลือ

อย่างกรณีเรื่องเครื่องรางของขลังเนี่ย
เป็นเดรฉานวิชานะฮะ
นะฮะซึ่งทำไม่ได้ไม่ใช่พุทธ
แม้ในคำสั่งก็ยังเขียนว่าไม่ใช่วิถีพุทธนะ
ในกรณีเกี่ยวกับรวมทั้งเหรียญเกจิอาจารย์อะไรทั้งหลายด้วยปลุกเสกนะฮะ
ดังนั้นนอกจากเป็นเดชาวิชาแล้วใครไปทำหรือคารวาสหรือบุคคลไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็เป็นพวกเดียรเถียนนะฮะ
ก็คือพวกนอกศาสนานะฮะ แล้วก็ถ้ามีพระภิกษุไป อวดอุตริว่าตัวเองมีอำนาจวิเศษ
ในการจะไปปลุกเสกอาขาคาถาอาคมอะไรนั้นก็เข้าข่ายอวดอุตริมนุสธรรมด้วยนะฮะ
ดังนั้นสิ่งทั้งหลายเนี่ยเป็นข้อห้ามตามพระธรรมวินัย
แต่ปัญหาก็คือคณะมศมหาเถระสมาคมรวมทั้งคณะปกครองสงฆ์นั้น
ไม่เคยทำความชัดเจนในเรื่องนี้เลยนะฮะ
จึงมามีเพียงแค่โรคหน้าปะจมูกอยู่ลักษณะอย่างนี้นะฮะ

ผมว่าจริงแล้วควรจะให้มหาเทราสมคมหรือคณะปกครองสงฆ
ควรจะจัดตั้งคณะกรรมการคล้ายกฤษฎีกานะฮะ
มาวินิจฉัยเลยว่าไอ้เครื่องรางของขังจริงแล้วอะนะฮะ
ทำได้ไหมพระพิสุนะฮะ
หรือมันควรไหมที่อยู่ในวัดซึ่งเป็นพระพุทธศาสนาในของเราเป็นเถระวาสนะฮะ
ก็คือยึดตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ
ดังนั้นสิ่งเหล่านี้มันก็ถึงเวลาแล้ว

จะได้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์การแสดงความคิดเห็นในหมู่พุทธบริษัททั้งหลายนะครับครับคือ
คือผมแปลกใจตอนที่ว่าวันแรกเนี่ยบรรยากาศดูเหมือนว่าจะจะเข้มข้น
เจ้าคณะที่โน่นที่นี่ก็สั่งห้ามไปหมด
แต่ว่า พอสุดท้ายขึ้นมา สำนักพุทธก็ออกมาในธรรมนองที่ว่า ไม่ได้ตึงถึงขนาดนั้น
แล้วสุดท้ายขึ้นมาเนี่ยอย่างที่คุณภัยบูลบอก มันก็จะ มันก็จะกลับไปสู่ที่เดิม
อย่างเดียวคือ ไม่ให้ไปจำหน่ายในพระอุโบสถ เท่านั้นเอง
นอกนั้น ไม่ให้โฆษณาเป็นป้าย
แล้วนั้นก็ขายกันในวัดได้อะไรต่ออะไรได้ก็เหมือนเดิมอะสิ
แต่ใช้ใช้ได้เฉพาะเขตเจ้าคณะใหญ่หนกลางด้วยกับหนเหนือนะฮะ
เพราะว่าโหน เจ้าคณะใหญ่ธรรมยุทธ์นะฮะซึ่ง ท่าน อยู่วัดบวรเนี่ยนะฮะ
ก็รวมทั้ง เจ้าคณะใหญ่หนใต้หนตะวันออกเนี่ย
ผลตะวันออกนี่เป็นสมเด็จอยู่ที่เป็นเจ้าวาดอยู่วัดไตรมิตรนะฮะ
ท่านไม่ได้มีคำสั่งข้อที่ห้าข้อที่หกนะฮะก็แปลว่า
แปลว่ากฎระเบียบที่ออกมาเนี่ย มีความเข้มข้นมีความหย่อนมีความตึงไม่ไม่เหมือนกันแต่ละแต่ละหน
แต่จริงแล้วคำสั่งที่ตรงกันหมดนั้นผมเข้าใจว่าดูแล้วก็ดูออกนะฮะเป็นคำสั่งอยู่สี่ข้อแรกนะครับ
คือคำสั่งสี่ข้อแรกนี่ทุกหนมีหมดนะฮะคือข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่ใช้ถ้อยคำ เหมือนกันหมดเลยนะฮะสี่ข้อ
ซึ่งใน๔ข้อแรกนั้นเป็นในข้อที่๑กับข้อที่๒เป็นการเขียนเพื่อที่จะให้เหมือนกับให้พระพิสุรู้ว่าจะต้องปฏิบัติตนอยู่ในกฎหมายนะฮะคือต้องอยู่ในพระธรรมวินัยด้วยแต่ว่าต้องอยู่ในกฎหมายในกรณีที่ไปล่วงละเมิดกฎหมายนะฮะก็จะต้องให้สังคณิการต้องว่ากล่าวตักเตือนหรือให้เจ้าหน้าที่เข้าไปให้ประสานงาน
ในรูปนั้นในข้อที่หนึ่งข้อที่สองนะฮะส่วนข้อที่สามข้อที่สี่ในเรื่องที่มีเกี่ยวกับโซเชียลเน็ตเบิร์กนั้นก็เป็นการทวงสิ่งถ้าว่าให้อยู่ในพระธรรมดินัยข้อที่สามที่สี่เป็นเรื่องของพระธรรมดินัยนะครับซึ่งในข้อที่สี่เขียนไว้ว่าล่วงละเมิดพระธรรมดินัยไม่ได้แต่การล่วงละเมิดพ

ไพบูลย์เรียกร้องมาตลอดเนี่ยก็ยังไม่ไม่มีอะไรออกมาเป็นรูปธรรม ก็ทำเหมือนคำสั่งอย่างนี้แหละฮะคือสั่งให้วัดทำบัญชี แต่ว่าวัดทำบัญชีแบบ ไม่เปิดเผยนะฮะ แล้วทำยังไงก็ไม่รู้ไม่ได้ให้ใครดูนะ แล้วมันจะมีประโยชน์อะไร นะฮะแล้วลักษณะการปกครองคณะสงฆ์ตอนนี้หรือคำสั่งฝ่ายปกครองคณะสงฆ์มักจะมีคำสั่งในลักษณะที่ ครับ อืม อืม ครับครับ เอาละ
ครับครับเอาล่ะเราจะติดตามเรื่องนี้กันเป็นระยะระยะนะฮะคุณภัยบูลครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณมากครับคุณภัยบูลนิติตะวันครับคือสรุปตอนนี้ก็สับสนนิดหน่อยเพราะว่าตอนแรกแรกเนี่ยดูเหมือนว่าคนเขาจะเห็นว่าโอ้มีการเอาจริงเอาจังแต่ว่าสุดท้ายพอไปดูในคำสั่งจริงก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ครับในช่วงย้อนกลับไปในช่วงในหลวงรัชกาลที่เก้า เสด็จสวรรคตใหม่ๆนอกจาก พระศักดิกรทั่วไปที่ เดินทางไปที่ท้องสนามหลวง เพื่อจะรอกราบ พระบรมศพแล้วเนี่ย
หมู่มวลคนพิการก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ ได้รวมตัวร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดี
วันที่ผมไปเจอเนี่ย มีคนพิการรวมตัวกันอยู่ หลายคนครับอยู่ในรถเข็น อยู่ในสภาพที่ใกล้เคียงกัน
บางคนเนี่ย ดูแล้วลำบากมาก บางคนก็ ไม่ลำบากเท่าไหร่
บางคนบอกผมว่าตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุอยู่บ้าน ไม่เคยออกไปไหนเลย
เพราะว่าการออกไปแต่ละครั้งเนี่ย
นอกจากตัวเองจะลำบาก คนที่ดูแลก็ลำบากด้วย
แต่ว่าเมื่อ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเสด็จสวรรคต
คนเหล่านี้เขาบอกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเขาต้องมา
จะลำบากแค่ไหนก็มา เพราะอยู่บ้าน เห็นข่าวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทีไร

ผมเขียนกรอนถึงคนพิการเหล่านี้ว่า
จะไปไหนมาไหนก็ลำบาก
แต่ก็อยากจะมาให้ถึงที่
อยู่กับบ้านก็กราบแต่จอทีวี
แล้ววันนี้ก็ยันกายจนได้มา
แค่อยากมาให้ได้ใกล้ที่สุด
อยากอยู่ในจุดของแถวหน้า
แค่อยากมาเปล่งเสียงแล้วอำลา
เปล่งเสียงว่าคนพิการรักพระองค์